ไปดูข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชมจากเหตุการณ์ที่มีตำรวจสพพระประแดง
เขาไล่จับกลุ่มเด็กแว้นแล้วก็ไปประสบเหตุ
เพราะว่าในกลุ่มเด็กแว้นนั้นไปอยู่รวมกันกับรถของชาวบ้านคันหนึ่ง
นะเนี่ยก็ทำให้มีชาวบ้านถูกชนไปบาดเจ็บสองหลังจากนั้น
หนึ่งในสองนั้นเสียชีวิตคุณผู้ชมนะ

จากที่มีตำรวจสายตรวจของสพพระประแดง
ไล่จับกลุ่มเด็กแว้นนะฮะ

กันเป็นกลุ่มเนี่ยนะฮะพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ก็เด็กแว้นพยายามจะเบี่ยงช่อง
เพื่อจะกลับรถจากเลนซ้ายสุด

สุขสวัสดิ์สามสิบเก้าที่เลนขวา

ก็มีการเบรกกระทันหันแล้วก็เป็นเหตุให้รถตำรวจนั้น
พุ่งชนท้ายของรถของชาวบ้าน

แล้วก็ถูกกลุ่มเด็กแว้นนั้นเข้าไปแฝงอยู่ในนั้น

ซึ่งเป็นสาวธอมกับนางสาววราพรสุขหอม
ซึ่งเป็นเพื่อนเป็นแฟนกันอะไรสักอย่าง
เข้ามาด้วยกันล้มบาดเจ็บทั้งคู่

เมื่อวานนี้ครอบครัวของผู้ตายครับได้ไปรับศพ
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคู่สร้าง
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ

นะครับ นายสมปองสุหอมพี่ชายของผู้ตาย

วันแรกที่ทราบข่าวอาการน้องแค่บาดเจ็บเองที่ขา

น้องสาวแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออก

ถัดมาอีกหนึ่งวันคุณผู้ชม

เนื่องจากว่าของเสียในลำไส้

ผ่าตัดยังเปิดอยู่

และถัดมาอีกหนึ่งวัน ยี่สิบหก ตุลาคม
น้องสาวมีอาการไตวายครับ

ความดันโลหิตต่ำเม็ดเลือดขาวตก

หมอก็พยายามจะยื้อชีวิตปั๊มหัวใจ

ในเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที

ต้นตำรวจก็เข้าไปดูแลทั้งเรื่องของค่าเดินทางต่าง

อายุสิบเจ็ดปีอันนี้เป็นลูกสาวของผู้ตายนะครับ

อยู่กันมาตั้งแต่จำความได้

เข้มแข็งให้ได้เท่าแม่

เพราะแม่ไม่ได้ทำอะไรผิด

ตามที่เคยรับปากไว้ก็ยังดี
ไปฟังเสียงลูกสาวของผู้ตายนะครับ

แล้วทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้
แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ

หนูจะไปเอาเรื่องใคร

ก็คือหนูอยากให้ทางตำรวจ
ส่งหนูให้ได้มากที่สุดจนถึงปริญญาตรีเลยค่ะ

โทสมลักษณ์ทองคำเหม็นกันหน่อยนะฮะ

รถสายตรวจที่ไปชนนี่แหละนี่ก็ไปที่วัดคู่สร้างไปขอขมาญาติไปขอขมาศพไป
รดน้ำศพนะโดยได้คุกเข่าและพนมมือไหว้ขอโทษพี่ชายของผู้เสียชีวิต โดยได้กล่าวแสดงความเสียใจพร้อมบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะขับชน หลังจากนี้จะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ยอมรับตอนนี้ตัวเองเครียดเป็นอย่างมาก
แน่นอนครับเครียดอยู่แล้วครับเครียดเครียดแน่นอนครับ อยากจะบอกอะไรกับดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตไหมครับ ก็ คือก็เสียใจครับเสียใจเสียใจจริงๆครับคือไม่อยากไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับคือผมไม่อยากให้มัน เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วครับคือไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากชนใครทั้งนั้นครับวันนั้นขออโหสิกรรมครับคือไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ คือไม่
ว่าใครไม่ได้อยากจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ
คืออยากจะ คือครับมันคืออุบัติเหตุจริงครับ
แต่ก็มีคำถามว่าแล้วตำรวจนายนี้จะโดนลงโทษไหม
สิบตำรวจโทสมลักษณ์แน่นอนมีความผิดกระทำความผิดฐานขับรถโดยประมาทเฉียวชนผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่ว่าเป็นตำรวจก็ต้องมีความผิดทางวินัยด้วย
ผู้กำกับสพพระประแดงก็ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เรื่องต้นก็สั่งย้ายแล้วให้ไปปฏิบัติหน้าที่ทำธุรการไปก่อน
แล้วก็รอผลการตรวจสอบถ้าผิดก็ลงโทษทั้งวินัยแล้วก็ทั้งเรื่องของคดีความต่าง
เพราะว่ารถผู้ตายเนี่ยโดนแว้นปาดหน้าอย่างกระทันหัน

แล้วรถตำรวจที่ไล่ตามมาด้วยความเร็วเหมือนกันเบรกไม่ทัน

สุดท้ายต้นเหตุมันคือกลุ่มเด็กแว้น
เราต้องปราบปรามเรื่องนี้ให้ได้เพราะไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนตามไปด้วย